พาไปดูเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจ

ระดับประเทศไม่พอระดับโลกเลยนะครับ
เรื่องของการค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่มันใหม่จริง
แต่ว่ามันคืออะไรติดตามกันเลยนะครับ
ในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
อ้าวนี่ ใช่ติดตามกับคุณชนะอยากเล่า ชนะอยากเล่าไง
รับรองมันแน่นอนฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเรื่องฮือฮาระดับโลก
เมื่อนักพืชศาสตร์นักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
เขาเนี่ยนะฮะได้ค้นพบต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง

ชนิดครับได้รับการยืนยันแล้วนะ

พร้อมกับได้รับการตีพิมพ์ลงในวารสารวิชาการระดับโลก

พ่อข้าวหม้อแกงลิงชนิดแรกเนี่ยนะฮะ
พบบนเทือกเขาชวาปราบในจังหวัดกระบี่
ทีมนักวิจัยตั้งชื่อให้เลย
ชื่อว่าเสืออำพล
ส่วนอีกหนึ่งชนิดนะครับพบบนเทือกเขาหลวงอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งชื่อว่าเสือนคร

ทำให้ปัจจุบันครับประเทศไทยมี

หกชนิดหนึ่งสายพันธุ์คือนักวิจัยอะ
เขาได้รับทราบข้อมูลว่ามีหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดใหม่ใช่ไหม
เขาก็ส่งทีมสำรวจลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลตรงอย่าง

เปรียบเทียบลักษณะทาง พฤกษศาสตร์และผลดีเอ็น

ยันว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงทั้งสองชนิด

พืชในสกุลหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิด

คือมันมีความแตกต่างกันมากพอจะจัด
ให้เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิด

พอเขาไปพบมาแล้วเออมันก็แปลก

เรื่องของต้นมะข้าวหม้อแกงลิงก็มี

เป็นชมรมแบบว่าคนรัก

พืชผักผลไม้หรือว่าชอบที่

ดีอยู่แล้วหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับถือ

อยู่ในบัญชีที่สองของ

แต่ไซดักปลา อาจจะบอกว่าใช่
ก็ได้อะ อนุสัญญาไซเตสครับ
คือสำหรับต้นไม้ที่มันใกล้จะศูนย์พัน
ไงเขามีสัญญาตรงนี้เอาไว้
พื่อรักษานะครับเขาบอกว่าสองชนิด

ปัจจุบันครับมหาวิทยาลัย
วลัยลักษณ์นะครับได้รวบรวมสา
พันหม้อข้าวหม้อแกงลิงกว่ายี่สิบชนิด

เปิดให้หลายคนที่สนใจ
เข้าไปศึกษาหาความรู้
เยี่ยมชมกันได้เร็วนี้คุณ

มันเป็นลักษณะแบบเป็นท่อแล้วก็เหมือน

มันหลอกล่อให้แมลงลงไป อ๋อคุณคุณ

ข้องกับการหลอกล่อให้แบบว่าบางสิ่ง

รู้แหละพอใจคุณยัง พอใจ